คุณผู้ชมดูเรื่องนี้เรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นกับสองแม่ลูก
แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าเขาสงสัยว่ามันเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า

คนเป็นแม่อยู่ดีก็มีอาการล้มป่วย
เขาบอกว่าป่วยแบบกล้ามเนื้อเสียหายแบบเฉียบพลัน

ส่วนลูกมีอาการแปลกอยู่ ไม่สุขนอน ดิ้นไป ดิ้นมาหูแว่วบ้างอะไรบ้าง ในวันนี้ที่พี่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
เอาเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ

เหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของนางสาวรัชนกหานปราบ

ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อเสียหายเฉียบพลัน
เวลาขยับตัวทีก็ต้องใช้ไม้เท้าทีนะคะ
เข้าออกโรงพยาบาลไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
นางสาวทิพย์ค่ะลูกสาววัยสิบหกก็มีอาการอยู่ไม่สุข
ดิ้นไปดิ้นมาคล้ายกับคนไม่มีสติเลย

ไปหารุ่นพี่คนหนึ่งที่ตำบลสัตหีบ
แล้วรุ่นพี่เนี่ยมีการเชิญร่างทรงมาทำพิธี
จู่ร่างทรงเนี่ยทักเธอขึ้นมาว่า

มีเคราะห์ต้องสะดอกเคราะห์รับขันครู
มีค่าครู หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
บอกตอนนั้นเธอมีเงินแค่พันเดียว

แต่ต้องรับขันครูมาตั้งที่บ้าน

ประมาณ สามสี่ วันลูกสาวหูแว่ว
ได้ยินเสียงเด็กร้องเริ่มเจอเรื่องแปลก
จนเดือนพฤศจิกายนค่ะปีหกห้า
เริ่มไปคิดและนึกถึงขันครู
ก็เลยไปเอาไปรื้อมาจากห้องปรากฏปลวกขึ้น

ตั้งแต่รับขันครูมาไม่เคยกระทั่งกราบไหว้บูชา
จนกระทั่งเข้าสู่เดือนธันวาคม
เธอบอกว่าเธอเกิดอาการล้มป่วย
นอนรักษาตัวนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลเก้าวัน
กลับมาบ้านถึงขั้นต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยค้ำเลย
ทำงานไม่ได้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น

แล้วหนักขึ้นเรื่อยไปเรียนก็ไม่ได้
ไม่รู้ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะขันครูหรือเปล่าค่ะ
ตอนที่เขาทำเราเห็นแต่เขาใส่อะไรไม่รู้
ในในไอ้พานกลวยนะเราก็ไม่เห็น
แต่ตอนที่ไปถอนหลวงปู่ออกมามันเป็นก้อนดำ
ใช่แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นของไม่ดีที่หลวงปู่ถอนให้อะนะ
มันผิดสังเกตไปเราก็เลยแล้วทีนี้มีคนเขามาเห็นบอก
โดนปอบหรือเปล่าโดนปอบสิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยทีนี้ก็เลยคิดไปทางนั้นเลยแล้วก็มานึกถึง
แล้วก็แวบมาถึงไอ้พานขันอันเนี้ย ก็เลยนึกไปนึกมาพยายามหาข้อมูลเออ
มาอย่างเงี้ยบางทีก็ทำเสียงเล็กเสียงใหญ่อะไรของมัน
ก็ไม่รู้แหละตอนแรกเราคิดว่ามันหลอนยา
แต่หลังจากที่ไปหาหมอแล้วมันก็ไม่ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมภาพซ้ายเมื่อกี้เธอเล่าให้ฟังภาพ
ภาพซ้ายไปดูค่ะเกิดอะไรขึ้นครอบครัว
เลยพากันไปที่วัดเทพประสาทเตาถ่าน
พระอาจารย์บุญส่งจันทิโมหรือหลวงปู่อีท
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทำการรดน้ำมนต์
และปัดเป่าเอาสิ่งไม่ดีออกไปจัดการกับขันครู
หลวงปู่อีทบอกว่าไม่อยากจะให้งมงายกันนะเรื่องนี้
เจ็บป่วยควรไปหาหมอแต่มีทุกข์ก็มาพึ่งพระได้
พระก็จะช่วยให้หายทุกข์ส่วนเรื่องนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ต้องพิจารณากัน
ครอบครัวบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ